ปิดท้ายช่วงนี้นะคะเป็นความสูญเสียของวงการสื่อสารมวลชนของประเทศไทยนะคะ
นายภูชนกรักไทยนะคะผู้สื่อข่าวแล้วก็ผู้ดำเนินรายการ
ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวานนี้
ด้วยวัย สามสิบ ปีจากโรคอาการมะเร็งตับ

เมื่อวานนี้ก็ท่วมท้นไทม์ไลน์นะคะ
ก็มีเพื่อนในแวดวงผู้สื่อข่าวแล้วก็สื่อสารมวลชนเพื่อนสนิท
โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจกับการจากไปค่ะ
นายภูชนกรักไทยนะคะอายุ สามสิบ ปี

เรื่องนี้ถึงไหนและรับมือภัยพิบัติ
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของนายภูชนกเมื่อวานนี้
หลังจากได้จากไปเสียชีวิตลงอย่างสงบนะคะ
ก็มีเพื่อนญาติสนิทเข้ามาโพสต์ข้อความไว้อาลัย

นายภูชนกนะคะได้เข้ารับการรักษา
ที่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลสะพานควาย
และจากไปเมื่อวานนี้ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
ซึ่งก็ได้เข้ารับการรักษาตัวจากโรคโรคมะเร็งตับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ
โดยญาติก็เตรียมนำร่างของนายภูชนกไป
เพ็ญกุศลที่วัดเสมียนารีที่สาราสิบเอ็ด
โดยจะจัดพิธีรดน้ำศพในวันพุธที่ หก กรกฎาคมนี้

ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสอง กรกฎาคม
และจัดพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
สำหรับนายภูชนกนะคะเกิดเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้า

คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต

คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ในตำแหน่งผู้สื่อข่าวอาทยากรรมเฉพาะกิจ
พี่มิ้วเคยได้เจอน้องภูชนกสมัยพี่มิ้วเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนาม
ผู้สื่อข่าวการเมืองก็วิ่งข่าวอยู่ก็เจอน้องเขาบ้าง

เขาบอกเลยว่าคนที่เป็นนักข่าวเนี่ย
บางทีทำงานหนักจนลืมลืมดูแลตัวเอง
ไปตรวจสุขภาพไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพตัวเอง
พอไปตรวจเนี่ยเจอก็ช้าแล้ว

แล้วก็เพื่อนในวงการสื่อก็ให้กำลังใจกันมาตลอด

แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ